ก่อนอื่นเราจะน้อมกราบอัญเชิญองค์พระเจ้าศรีธรรมโศกราช
ญาณอันสูงสุดแห่งองค์พระตรีมูรติลงประทับกายสังขารดิฉัน
เพื่อเปิดร่างทั้งหมดเก้าองค์เพื่อ สร้างบุญกุศลต่อไป
เป็นเทพองค์แรกของโลก ถ้าเป็นจตุคามรามเทพ ที่หายไปพักหนึ่งกลับมาคราวนี้เป็นวิทยาศาสตร์เป็นเทคโนโลยี ขึ้นมาก เรียกว่าไปชุบตัวมาใหม่มั้ง
ไปเกิดมโนอะไรขึ้นมา แบบชนิดที่ ดูแล้วก็ คงมีสองอย่าง เชื่อกับขำ

มีสองอย่างแต่อาตมาขออยู่ฝ่ายหน้าขำทั้ง
ทั้งที่เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์มันเจริญ

ยังมีครอบงำจิตใจมนุษย์โดยเฉพาะคนไทย

และก็ไม่มีสาระในการดับทุกข์เรื่องของเรื่อง
ถ้าเป็นเรื่องของศาสนาเนี่ย
ก็ต้องพูดเรื่องอะไรที่จะดับทุกข์ได้
แต่มาว่าสาระประโยชน์น้อยมาก
พยายามทำเรื่องที่เป็นประโยชน์กันดีกว่า

ทางใต้ใครไปวางระเบิดตรงไหน

แล้วก็จะได้ตำรวจจะได้ไปช่วยเหลือป้องกัน

แต่ถ้าเชื่อเลื่อนลอยเลื่อนเปื้อนไปเรื่อยๆ

และสักพักหนึ่งก็ค่อยๆเงียบหายไป

ถึงเชื่อก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้ชัดเจน
สาธุ สาธุ สาธุ